มาดูเรื่องของฟุตบอลกันบ้างดีกว่านะครับ

ที่ได้เป็นคนสร้างประวัติศาสตร์นะครับ

คนแรกที่ได้แชมป์เจลิกกับการแข่งขันเมื่อวานนี้ที่

นะครับคือก่อนแข่งเนี่ยคือแพ้แพ้ไม่เกินสามประตู
แล้วก็เป็นแชมป์หมดแล้วแล้วยิ่งนำเนี่ยคนยิ่งไปกันใหญ่
สุดท้ายเนี่ยเอาชนะเอฟซีโตเกียว

ก็สรุปผลงานของเจ้าอุ้มกันหน่อยนะครับธีรทรบุญมาทันที่เล่นให้กับ
โยโกฮามาเอฟมาริรอสในฤดูการนี้นะครับ
เจ้าอุ้มก็ทำไปสามประตูนะรวมแล้ว
แล้วก็มีสี่แอสซิสก็คือการจ่ายให้เพื่อนทำประตูด้วย
แล้วก็มีชื่อติดหนึ่งในสามสิบสามผู้เล่นที่ลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
และทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลซึ่งจะประกาศผลงานนี้นะครับ
วันนี้นะตามรุ้นตามเชียร์อีกหนึ่งอย่างนะครับ
อย่างไรก็ตามแบ็คไซต์ทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ยังไม่แน่ใจนะ
ถึงแม้ว่าผลงานจะดีขนาดนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้เล่นให้กับ
มานิรอสต่อไปในปีหน้าหรือไม่หลังจากหมดสัญญายืมตัว
ในช่วงสิ้นปีนี้ไปลองฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยนะฮะ
ก็ต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกัน
ผมก็ ก็ต้องรอจากจากทางมารินอสแล้วก็ทางเมืองทองที่แจ้งมาอีกทีหนึ่งครับ
ส่วนตัวผมก็ ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วก็มีความสุขดีที่
ที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็ทำเต็มที่ในส่วนของผมมากกว่าครับ
ก็ปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ปีหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าก็

คือเรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางเมืองทองด้วยนะ
ก็คาดว่าความชัดเจนน่าจะมีในอีกหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้
ก็มีข่าวว่าค่าตัวนี้ก็น่าจะแตะเลยสามสิบล้านบาทแน่นอนนะครับ
ต้องรอทางสโมสรทั้งสองฝั่งเขาติดต่อกันเองนะครับ